มากความสามารถคนนี้นะคะพี่อ้ำอธิชาติค่ะ
ล่าสุดนะคะก็เดินทางไปทำบุญบูรณะวัดร้างที่เวียงจันทร์สปปลาวอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ
คราวนี้นะคะพี่อ้ำแล้วก็ทีมงานเนี่ยค่ะขนเทียนหลอดไฟไปให้วัดค่ะ
เพื่อติดตั้งเพิ่มแสงสว่างภายในโบสถ์ค่ะ
โดยครั้งนี้นะคะพี่อ้ำได้จุดเทียนแล้วก็นั่งสมาธิต่อหน้าองค์พระประธานด้วย
ซึ่งพี่อ้ำเนี่ยก็ส่งภาพมาให้เราเนี่ยคุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะคะบรรยากาศมันดูขลังไหมค่ะ
ก็คือต้นลงต้นไม้โอ้โหตอนที่พี่ไปถ้ายังจำได้เสียงจักรจันทร์ร้องตลอดเลย
ค่ะแล้วพี่อ้ำเหมือนแกไปนั่งแทบจะไม่ได้ยินเสียงพี่แจ๊ค
พี่อ้ำแกไปนั่งสมาธิแบบกลางดึกเลยอะค่ะ
ซึ่งเป็นความตั้งใจของพี่อ้ำนะคะที่ต้องการไปนั่งสมาธิเพื่อสร้างกุศลดนใจ
ให้มีคนมาช่วยธนุบำรุงวัดร้างแห่งนี้ต่อค่ะ
โดยการไปครั้งนี้นะคะพี่อ้ำยังได้รู้ที่มาที่ไปของชื่อวัดร้างด้วย
ตอนที่พี่ไปทำข่าวเนาะที่ไปกับพี่มดดำน่ะตอนแรกยังไม่รู้เลยว่าวัดนี้มาจากไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ
โดยเจ้าอาวาสเนี่ยค่ะท่านไปสืบค้นจากตำราโบราณมาค่ะปรากฏว่าวัดนี้สร้างอยู่ริมแม่น้ำโขงมาร้อยกว่าปีแล้วคุณผู้ชม
เมื่อก่อนใช้ชื่อว่าวัดหนองแสงนาครามค่ะคือน้องก็คือจุดรวมแสงก็คือลูกไฟค่ะ
หรือว่าลูกแก้วค่ะนาคารามก็คืออารามแห่งนาคาค่ะ
ซึ่งเขาก็เชื่อว่าด้านล่างนะคะนี่เป็นความเชื่อก็เป็นเหล่าพญานาคอยู่กันนะคุณผู้ชม
ซึ่งเมื่อก่อนบริเวณนี้นะคะจะเป็นจุดที่มีแบบบ้างไฟพญานาคโผล่ขึ้นมาจากน้ำด้วย
โดยปัจจุบันค่ะเจ้าอาวาสก็ตั้งชื่อวัดใหม่ขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมฟังให้ดีค่ะ
ชื่อวัดสุวรรณนาคารามนาคารามนั่นเองค่ะหรือว่าวัดนาคาราชค่ะ
แล้วเราอยากชวนพี่แม่ดูที่บันเทิงไทยรัฐยกมือขึ้นอนุโมทนาบุญกันด้วยกัน
ค่ะเพราะว่าพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยค่ะเป็นตัวแทนบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ฝากเงินไปทำบุญกับวัดร้างกับพี่อ้ำด้วย

คลิปตอนที่พี่อ้ำนำเงินไปให้คนดูแลวัด
ซื้อไฟแชคทูบเทียนมา ไว้ที่วัดด้วยค่ะ ค่ะ
ถือว่าเราทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมงาน

ได้ร่วมบุญกันด้วยนะคะ

โมทนาบุญกับพี่แจ๊กกะลินด้วยนะคะ
คนกรุงเทพชื่อน้องแจ๊กกะลีนเขาฝากเงินมา

ก็จะอยู่ไกลแต่ว่าฝากพี่นำไปใช้
ให้มันเป็นประโยชน์ต่อ สาธารณะ

ให้คนจะได้เอาสิ่งของจะได้เป็นระเบียบ
อนุโมทนาบุญกับพี่แจ๊กกะลินด้วยนะคะ

ให้พี่วงเขาได้ซื้อไว้เผื่อให้ชาวบ้าน

เห็นไหมคะก็นอกจากจะซื้อไฟแชคทูบเทียนแล้วนะคะ

ดูอยู่ตอนนี้นะคะแบบหม่นหมองอยู่นะคะ
สว่างทันทีเลยนะคะรวมไปถึง
ถ้ามีเรื่องราวไม่ดีเนี่ยถุงข ยงถุง ขยะใช่ไหมคะเราก็จะได้ทิ้งความทุกข์ไป เลย อันนี้เป็นความเชื่อ อนุโมทนาบุญ บุญจริงๆ อา เป็นเป็น เพียงนี่ ขอจับมือหน่อยพี่แจ๊คอะ

เขาดูเราทั้งสดและออนไลน์เยอะมาก
เขาดีใจมากนะคะที่แบบบันเทิงไทยรัฐ
ไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนำเสนอข่าวตรงนี้ไป

ต่อบุญกันนะคะเพราะว่าวัดนี้วัดร้างร้อยกว่าปีแล้วค่ะ
สาธุสาธุค่ะ บุญใหญ่บุญโตเลยนะคุณผู้ชมนะ